สู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ และวินาทีต่อไปนี้นะครับเป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของแม่โปร่งนะครับจากกรุงเทพมหานคร จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันพิชิตโจทย์คำถาม สี่ ข้อ เพื่อที่จะลุ้นเงินรางวัลสูงสุด หนึ่ง ล้านบาทจะคว้ากลับไปบ้านได้หรือไม่มาเอาใจช่วยกันนะครับ วันนี้เราเตรียมตัวกันมา
รู้สึกดีใจแล้วแม่ก็จะทำให้เต็มที่ ค่ะ พวกเราเป็นกำลังใจให้นะ
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ พร้อมค่ะ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้เรื่องที่หนึ่งข้าวไข่เจียว
เรื่องที่สองวัดมหาบุตรเรื่องที่สามลูกเสือ
เรื่องที่สี่ภาษาไทยปหนึ่งเรื่องที่ห้าสิริพรอำไพพงศ์

ทำไมแม่เลือกข้าวไข่เจียวครับ แม่ถนัดข้าวไข่เจียวใช่ไหมครับ แม่ถนัด
ค่ะ พวกเราทุกคนก็ถนัดกินข้าวไข่เจียวเหมือนกัน
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วเรื่องแรกที่แม่จะเลือกคือเรื่องข้าวไข่เจียวครับ พร้อมค่ะ
แม่เคยขายอาหารตามสั่งมาก่อนเหรอครับค่ะขายมากี่ปีแล้วครับแม่
ขายมาประมาณเกือบสี่ปี ในข้าวไข่เจียวอะครับแม่
แต่ละร้านแต่ละร้านบางทีก็ปรุงไม่เหมือนกันถูกป่ะ ใช่ค่ะ
ของแม่ใส่ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ
แต่ขอให้มันเป็นไข่เจียวที่แบบเพิ่งเจียวเสร็จเนอะแล้วโปะหน้าข้าวมาอะไรอย่างนี้ร้อน
พร้อมไหมครับแม่ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้เลยครับ พร้อมค่ะ
อุปกรณ์สำหรับทำข้าวไข่เจียวนะครับก็จะมีไข่ไก่นะครับ
มีกระทะมีเตาแก๊สแล้วก็มีน้ำปลามีน้ำมันพืช
มีช้อนสำหรับตีไข่นะครับในหม้อข้างหน้านั้นจะมีข้าวสวยนะครับ
แล้วก็มีจานสำหรับตักข้าวตอนนี้มีกระทะสองใบวันนี้นะฮะ
คุณแม่ด้วยเป็นอาชีพของคุณแม่แม่โปร่งเลยบอกว่า
แม่จะเจียวไข่แบบไม่ธรรมดาคือเจียวสองกระทะพร้อมกัน
สองมือไม่ไหวไม่ได้
เอาคนช่วยเหรอ เอาใครช่วยดี ค่ะ
แน่ เอาน้องแม็กมาตักข้าวแล้วน้องหญิงมาช่วยเจียวไข่ครับ

แล้วจะมีเวลาให้ในการเจียวไข่นะครับ
สิบสี่จาน แน่เลือกเองด้วยนะสิบสี่จาน เดี๋ยวเราฟังโจทย์และกติกาให้ดีนะครับ
โจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้ก็คือช่วยกันทำข้าวไข่เจียวให้ได้สิบสี่จาน
ภายในเวลาสามนาทีครับ พอครบสิบสี่จานปั๊บ
แม็กซ์อยู่ใกล้นู้นตีละครั้งให้ดังนะลูกเพื่อหยุดเวลานะลูกนะ
พร้อมไหมหญิง ถกแขน แม่เขาบอกเขาเจียวได้เร็วกว่านะพร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะฮะ เริ่มครับ

พร้อมไหมฮะไข่

เ
ได้
แม่งแม่ง
ไปวางลูก
แม่งแม่ง
เร็ว

ไม่ได้นับก็เยอะหลายฟองอยู่ เอาละครับ เดี๋ยว

ไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้สำเร็จนะครับหนึ่งข้อ

ขอบคุณผู้ช่วยด้วยครับขอบคุณมากครับ

แม่ยังไม่หมดหน้าที่แม่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องหญิงแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องหญิงขึ้นมาตอบ
เรื่องที่เหลือนี่ก็คือเรื่องวัดมหาบุตร เรื่องลูกเสือ เรื่องภาษาไทยปหนึ่งเรื่องสิริพรอำไพพงศ์

ทำไมถึงเป็นเรื่องวัดมหาบุตรครับ

ขอเชิญน้องหญิงมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
บ้านเราเนี่ยอยู่ไกลจากวัดมหาบุตรไหมครับ

แล้วทำไมหญิงถึงชอบไปวัดมหาบุตรครับ
บางทีก็แบบไปขอพรแบบขอให้แบบลูกมีชีวิตที่ดีขึ้น
จริงแล้วเนี่ยที่หน้าวัดเนี่ยมีป้ายอยู่ป้ายหนึ่ง
ป้ายนี้มันคือป้ายที่เป็นข้อมูลของวัดด้วย

นี่คือบอกให้นักท่องเที่ยวเลยนะฮะ

วัดมหาบุตรสร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพศใด

ตัวเลือกที่สองพศ
ตัวเลือกที่สามพศสอง
ตัวเลือกที่สี่พศ
ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ สองพันสามร้อยห้าค่ะ พ

ป้ายในรูปที่ให้สังเกตไม่เคยเห็นเลยค่ะ
ที่หนูตอบข้อนี้เพราะว่าหนูเดาเลยค่ะ

หญิงยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ก็คือประเทศ อังกฤษ นะครับและพระมหากษัตริย์ของเราเนี่ย ท่านก็นำแนวคิดมาก่อตั้งเป็นลูกเสือไทยใช่ไหมครับ คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ ครับ ประเพณีการจับมือซ้ายของลูกเสือได้แนวคิดประเพณีนี้มาจากใคร ตัวเลือกที่หนึ่ง
เดียนแดงตัวเลือกที่สองชนเผ่าซูลูตัวเลือกที่สามชนเผ่าอาซันติตัวเลือกที่สี่ชนเผ่ามาไซ ขอตอบข้อสามอาซันติครับ ตัวเลือกที่สามชนเผ่าอาซันติครับ แม็กยังไม่หมดหน้าที่ครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไประหว่างคุณพ่อและใบเตย และจะเลือกเรื่องไหนให้ ใบเตยครับ
ใบเตยครับตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่อง

เชิญน้องใบเตยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

คุณหมอไหนลูกมีคุณหมอศัลยกรรม
คุณหมออายุรกรรม

คุณหมอรักษาคนไข้ค่ะ

เรามีให้เลือกทั้งสามทางเขาไม่ไปเลยสักทาง

เอามาจากแบบเรียนภาษาไทยของหนูเลย
นะลูกนะเกี่ยวกับการผสมคำนะลูกแล้วก็มีสละเข้ามาเกี่ยวข้อง
ใบเตยต้องสมาธิดีนะลูกนะ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
พยัญชนะในตัวเลือกใดที่ผสมกับสระอูแล้วมีความหมายทุกคำ

อย่างเช่นคำว่างองู
งองูผสมกับสละอูก็เป็น

ตอนนี้ฟังโจทย์ของเราเข้าใจโจทย์ใช่ไหมลูก
ตัวเลือกที่หนึ่งคอควายฟอฟันรอเรือ
ตัวเลือกที่สองผอพึ่งขอไข่บ่อใบไม้
ตัวเลือกที่สามสอเสือมมลลิง
ตัวเลือกที่สี่ดอเด็กชอฉิงนอน
หนู หนูสะกดได้ค่ะ
ดอเด็กสระอูอ่านว่า ดออูรู

คอควายฟอฟันรอเรือค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งคอควายฟอฟันรอเรือครับ

วันนี้ไม่รู้ว่าครอบครัวของเรา
จะได้คว้าทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปต่อชีวิตหรือไม่
คุณผู้ชมร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของแม่โปร่งนะครับ
ว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตคนในครอบครัวได้มากน้อยเท่าไหร่ในช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
เรายังมีของขวัญพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา
ในช่วงกุญแจต่อชีวิต

ได้